มีภาพสองภาพซ้อนอยู่ในความรู้สึกและอารมณ์ของประชาชนพร้อมๆกันอยู่ในเวลานี้ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพการทำงานของรัฐบาล ภาพที่สอง เป็นความเคลื่อนไหวของการเมือง
โดยเฉพาะการเมืองในพรรคพลังประชารัฐ

ในภาพการทำงานของรัฐบาล
ผมคิดว่าช่วงเวลานี้ ได้รับความนิยม
และเรียกเรตติ้งได้ดีพอสมควร
เพราะว่ารัฐบาลกำลังเดินหน้าแก้ปัญหาหลายเรื่อง
โดยเฉพาะผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากวิกฤตโควิด
เดินหน้าเรื่องการเยียวยานี่ก็ผ่านพ้นไปแล้ว
เดินหน้าในเรื่องที่จะใส่เงินลงไปสี่แสนล้าน
สำหรับแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้มีการสร้างงาน
เศรษฐกิจหมุนเวียนในระดับฐานราก
กำลังเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องผ่อนปลนให้คนที่เป็นหนี้ทั้งหลาย
ได้มีความรู้สึกว่าได้หายใจโล่งจมูกขึ้น
เป็นการพักหนี้ลดดอกเบี้ยสารพัดสารพัน

แต่ความรู้สึกหนึ่งที่ประชาชนมีต่อความเคลื่อนไหวทางการเมือง
คือความเคลื่อนไหวที่จะนำไปสู่การปรับครม.ครับ

คือพรรคพลังประชารัฐเองนั่นแหละ
ซึ่ง กำลังจะมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคคนใหม่
เมื่อได้กรรมการบริหารพักคนใหม่แล้ว
ก็จะใช้สิทธิ์ว่ากรรมการบริหารพักคนสำคัญ

แล้วก็ส่งรายชื่อให้รัฐมนตรี
ถามว่าคนรู้สึกยังไงที่จริงไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ
แต่มีคำถามว่ามันถูกการะเทศะไหมครับ
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันในช่วงเวลาอย่างนี้

ประชาชนดูหน้าดูตาของคนที่จะเข้ามาทำงานขับเคลื่อน
เป็นรัฐมนตรีในช่วงเวลานี้
บอกตรงว่าประชาชนยังไม่ตอบรับเท่าที่ควรจะเป็น
บางคนร้องยี้อยู่ในใจด้วยซ้ำไป

ที่เรียกกันว่าเป็นสี่กุมารเพราะอ่อนเยาว์ทางการเมือง
แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกับทีมที่จะเข้าไปใหม่
หลายคนใช้คำว่าเขี้ยวหลากดินเขี้ยวลากดิน
แม่ลูกจันทร์เขียนในสำนักหัวข่าวหัวเขียวไทยรัฐก็บอกว่าเห็นหน้าตาแล้ว

ฉะนั้นพอมีความเปรียบเทียบอย่างนี้คนไม่สบายใจครับ
คำถามก็คือว่าเรื่องนี้ยังพอมีทางออกไหมครับ
พอมีครับ ทางออกอยู่ที่หนึ่งนายกรัฐมนตรี
เข้มแข็งพอไหมที่จะยืนหยัดว่า
คนที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในช่วงนี้
โดยเฉพาะรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจ
จะต้องเป็นโคต้าที่นายกเลือกของนายกเอง
จะเป็นคนเก่าอยู่ต่อหรือเป็นคนใหม่เข้ามา
แต่ขอให้เป็นโคต้าของนายก

ไม่ใช่โคต้าที่มาจากนักการเมืองพักการเมืองส่งมา
อันนี้ถ้านายกทัดทานเหล่านี้ได้
คนก็จะสบายใจขึ้นว่า

มันจะเดินหน้าไปในทิศทางที่จะทำให้ประเทศฟื้นขึ้นมาได้
แต่ว่าถ้านายกทานไม่อยู่
ความรู้สึกคนจะรู้สึกว่าบ้านเมืองมันจะลำบาก
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจมันจะลำบาก
ปัจจัยที่สองคือ
ตัวพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
เพราะชัดเจนแล้ววันนี้ว่าพลเอกประวิทธิ์
จะเข้ามาเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
แล้วถ้าพลเอกประวิตรเห็นด้วย กับคนในพัก
ว่าคนนั้นคนนี้จะได้เป็นรัฐมนตรี
แล้วพลเอกประวิทย์ในฐานะหัวหน้าพัก
ก็เซ็นชื่อกำกับส่งรายชื่อนั้นมาให้นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีจะทัดทานอยู่ไหม
เพราะคนที่ส่งมาคือพลเอกประวิตรวงสุวรรณที่เป็นหัวหน้าพัก
แต่ถ้าพลเอกประวิทย์เห็นว่าในช่วงเวลาอย่างนี้
ควรจะให้โอกาสนายกรัฐมนตรีตัดสินใจเอง
ที่จะเลือกคนเข้ามาบริหารแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ถ้าเป็นอย่างนี้ประชาชนก็เบาใจว่านายกได้มีความเป็นอิสระ
ที่ไม่ต้องถูกผูกมัดด้วยการเมืองพักร่วมรัฐบาล
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลที่จะมาขับเคลื่อนแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
นี่เรื่องนี้สำคัญครับการปรับคอรมอในอดีตที่ผ่านมา
คนก็รู้สึกว่า ปรับคอรมอก็ปรับไป

แต่วันนี้ ระหว่างการเมืองกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจมันมาโยงกันชัด
เราจำเป็นต้องอาศัยรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนใครก็มาเป็นรัฐมนตรีคลังได้
ใครก็มาเป็นรัฐมนตรีคุมเศรษฐกิจได้
ถือว่าค่าราชการประจำเข้มแข็ง
กลไกการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเข้มแข็ง
นักการเมืองไปเกี่ยวมากไม่ได้
แต่วันนี้ นักการเมืองมีความจำเป็นจะต้องเข้ามาเกี่ยวเรื่องนี้เต็มตัว
ปัจจัยสำคัญที่จะแก้ปัญหาได้มากหรือได้น้อย
ขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีที่มาขับเคลื่อน

ซึ่ง ผมคิดว่าวาทะของ รองนายกรัฐมนตรีสมคิด
ที่พูดล่าสุดเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นวาทะที่ ควรจะต้องฟังทุกฝ่ายควรจะต้องฟัง
รองสมคิดพูดถึงการปรับคอรมอว่า

คนอยู่ที่อยู่แล้วแก้ปัญหาได้ไหม
คนที่จะมามาแล้วแก้ปัญหาได้ไหม
เนี่ยผมเอาคำพูดของรองสมคิดขึ้นจอประโยคนี้ครับ
ถ้าคนเก่าอยู่แล้วไม่สามารถทำได้ก็ไม่ควรอยู่ไม่ต้องอยู่
คนเก่าหมายถึงว่าทีมเศรษฐกิจเดิมเนี่ย
ถ้าอยู่แล้วแก้ปัญหาไม่ได้ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมไม่ควรอยู่

ถ้าคนใหม่มา มาแล้วทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้
ก็ไม่ต้องมาจะมาทำไม
นี่ วาทะของรองสมคิด ที่พูดสองสามประโยคนี้
พูดเสร็จท่านก็บอกนักข่าว ต้องไปลงข่าวให้เป๊ะนะ
แปลว่ามีความต้องการจะส่งสัญญาณนี้ ไปถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

รัฐมนตรีสมคิดส่งสัญญาณอย่างนี้
จะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นตามมาหรือไม่
จะมีการปรับคอรมอสูตรไหนแบบไหนยังไง
ประชาชนจะเฝ้าคอยดูเรื่องนี้ต่อ
และนี่คือขีดเส้นใต้
สุดสัปดาห์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ